คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นจากความน่าตกใจ
แต่มันจบลงด้วยน้ำใจจากคนเข้าซ่วมห้องข้าง ครับ
คือมันเริ่มต้นจากภาพซ่วมในปั๊มน้ำมันนะคะ
อยู่ดีมีมือโผล่ออกมา

ค่ะ เสร็จยังคะ
พี่ไม่มีขันเหรอ ส่งหน่อยได้ไหมคะ พี่เดี๋ยวเราคืนด้วยนะ
นี่ไงน้องคิงคุณผู้ชมคือคลิปนี้มันหลากหลายอารมณ์จริงๆอะเริ่มต้นตกใจไหมล่ะเข้าส้วมอยู่ดีมีมือโผล่มาแบบนี้ นี่ ครับ อะอย่างเงี้ยตกใจนะ เฮ้ย แล้ว มีอยู่ ค่ะ ถามหาขันมีขันไหม โอ้
ก็เลยส่งขันให้เป็นน้ำใจจากคนเข้าซ่วมห้องข้าง
แต่เขาบอกด้วยว่าใช้เสร็จแล้วคืนด้วยนะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะ
ที่ตำบลทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์
นางสาวสิริลักษณ์นะคะอายุสามสิบปีเป็นเจ้าของโพสต์
และนางสาววลัยพรอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพี่สาวของเจ้าของโพสต์
ซึ่งเป็นเจ้าของมือปริศนาที่โผล่ออกมา

เขาบอกเขาชอบแกล้งกันบ่อย
ตัวน้องสาวอะค่ะนางสาวสิริรักษ์ที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะ
บอกว่า ยี่สิบเจ็ด มกราคมเธอกับพี่สาวไปทำธุระต่างจังหวัด
ท้องเสียแวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
ปลดทุกข์อยู่สักพักเอามีมือโผล่ออกมา
ตอนแรกไม่รู้จริงว่าเป็นมือของพี่สาว
เพราะตัวเธอเป็นคนเข้าห้องน้ำก่อน
ไม่รู้ว่า พี่สาว ตามมาเข้าห้องน้ำ ด้วย ฮึอยู่นั่นแหละแล้วทีเนี้ยมันก็มีมือออกมครับ

ตอนแรกก็แบบว่าเออชั่งใจอยู่ว่าว่าจะยังไง

แล้วก็ถามว่าแล้วสักพักหนึ่ง

บอกว่า เอ่ออะไรนะ

มีขันไหมคะหนูก็แบบหนูก็กั้นขำ

แบบว่าคือเขาแกล้งหนูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มีขัดไหมคะหนูก็เลยถามหนูก็เลยถามกลับไปบอก
พี่ไม่มีขันเหรอ

ขอยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทีนี้ค่ะเจ้าของมือค่ะที่โผล่
ออกมาขอขันนะคะนางสาว

สิริรักษ์นี่แหละเธอบอกว่าเอาจริง

กลัวน้องสาวไม่ส่งขันให้

กลัวน้องสาวไม่ส่งขันให้เพราะก่อนหน้านี้ แกล้งน้องไป น้อง ขอทิช ชู่ ตอนเข้า ห้องน้ำ เธอ ไม่ส่งทิช ชู่ให้น้อง คราว นี้ถึงตา เธอบ้างและ ต้อง ขอขัน จากน้อง แต่น้องก็ส่งขันให้ ก็คือ วันนั้น เราก็ท้อง เสียกันทั้งวันเราก็เลยไปไปเข้า ห้องน้ำนี่แหละตอนแรกก็ไม่รู้ว่าห้อง ว่างอะน้อง ก็เข้าไปแล้ว เขาก็แบบพอทำ เออ ธุระเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ เอ้าเหี้ยอ๋อ ครับอ้าวโอ้
กลายเป็นอารมณ์ขันของสองพี่น้องคู่นี้นะคะ